มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะฮะตอนนี้ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
มาโพสต์บอกว่าไปเที่ยวสถานบันเทิงมาแล้วปรากฏว่าไปเจอด่าน

วัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเธอเกินเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แน่นอนว่าเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด
ปรากฏว่าเธอบอกว่าเธอไปคุยกับตำรวจตอนแรกตกลงกัน แปดพัน
และสุดท้ายตำรวจลดให้เหลือ สามพัน แถมปล่อยตัว สามพัน แลกกับอิสรภาพ
โพสต์แบบนี้ปุ๊บชาวเน็ตโอ้โหยับเลยนะคะ
แน่นอนว่าตั้งคำถามไปที่ตำรวจโรงพักที่เกิดเหตุก็คือ
โรงพักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองเชียงใหม่
ล่าสุดนะคะตำรวจที่เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเป็นประเด็นเลยนะคะ

กรณีที่เพจกระโหลกแดงแชร์ภาพของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง
ถ่ายที่หน้าสถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองเชียงใหม่
คือถ่ายสองภาพเมื่อคืนที่ผ่านมา
ภาพแรกเอาแบบนี้ก่อนเป็นภาพหญิงสาวเช็คอิน
ขณะที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ภาพที่สองเป็นภาพเช็คอินที่สถานีตำรวจภูทร
ภูพิงราชนิเวศพร้อมกับแคปชั่นว่า
เมาแล้วขับไม่ต้องขึ้นศาลแถมมีส่วนลดด้วย
อีกข้อความระบุว่าได้ไงอะ แปดพัน เหลือ สามพัน จบแยก
นี่แหละค่ะเนื่องจากว่าในภาพเนี่ย

เที่ยวสถานบันเทิงแล้วไปเจอด่านตำรวจ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และปรากฏว่าแอลกอฮอล์เกิน
นำตัวไปที่โรงพักมีการเจรจาต่อรอง

สุดท้ายตำรวจลดให้เหลือ สามพัน บาท
ไม่ต้องขึ้นศาลไม่ต้องมีใบเสร็จจบแยก

พอมันเป็นประเด็นเราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ปล่อยผ่าน
งั้นจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีถูกไหม

โรงพักภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
ไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทอเนกชัยวงศาย

บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลดังกล่าว
ลบภาพไปแล้วอะ ลบภาพไปหมดแล้วอือ ๆๆ
ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ปัจจุบันยอมรับว่าตำรวจสายตรวจของโรงพักภูพิงราชนิเวศ
มีการเข้มงวดกวดคันเรื่องของการตั้งด่าน.
ตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายและคนที่เมาแล้วขับ
มีการจับกลุ่มคืนละหลายราย
อาจจะทำให้คนที่ถูกจับไม่พอใจก็เลยสร้างเรื่องสร้างภาพ

ขณะนี้ได้ให้ชุดสืบสวนตรวจสอบหาต้นต่อของเจ้าของโพสต์
ผู้หญิงที่ปรากฏในภาพเพื่อนำตัวมาสอบสวน
หาข้อเท็จจริงต่อไปเอาล่ะเราก็นำเสนอข่าวสองฝ่ายนะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจท่านด้วย
ถ้าเกิดว่าท่านทำตามหน้าที่แล้วก็ถูกใส่ร้ายแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ
และผู้หญิงคนนั้นแหละที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์นั่นแหละเดี๋ยวจะโดน